วันเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง
ก็ยิ่งร้อนแรงขึ้นทุกขณะนะครับ
และตัวของอุ้งอิงแพทองทาน
ยิ่งนับวันก็ดีขึ้นดีวันดีคืน
ดูเหมือนว่าจะเหมือนเป็นไวรัสกำลังระบาดไปทุก
ทั่วหัวระแหงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ทำให้หลายพักการเมืองที่เป็นคู่แข่ง
เริ่มหนักอกหนักใจโดยเฉพาะพักเก้าไกล

จะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้อย่างไร

และนำพาประเทศเดินหน้าต่อไปได้
อันนี้เป็นโจทย์สำคัญของทุกพักในขณะนี้
ไปแก้สมการนี้พร้อมกันกับเจาะสนามการเมืองครับ

เป็นเหมือนไวรัสตัวใหม่ที่กำลังจะแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว
หลังผลสำรวจจากสำนักต่างพบว่า
คะแนนของพักเพื่อไทยและอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
สูงเพิ่มขึ้นในทุกพื้นที่

เพียงแต่พักร่วมรัฐบาลเท่านั้นที่หนักใจ

โดยเฉพาะพักก้าวไกล
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลอดีตเลขาธิการพักอนาคตใหม่ประเมินว่า
คะแนนนิยมของพักนิ่งอยู่กับที่มาปีเสร็จแล้วเหมือนน้ำเต็มแก้วไม่เพิ่มไม่ลด
หากต้องการคะแนนมากกว่านี้ก็ต้องแสวงหาคะแนนจากกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจ
หรือกลุ่มคนที่ตัดสินใจเลือกพักอื่นให้หันมาเลือกก้าวไกล
แต่ปัญหาคือพักเก้าไกลต้องแก้โจทย์ยากอย่างแลนด์สไลด์ให้ได้ก่อนเมื่อคนจำนวนมากชอบทั้งสองพัก
และเห็นด้วยกับสิ่งที่พักเก้าไกลทำแต่ถ้าต้องการจะล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะต้องเลือกที่จะเทคะแนนให้กับพักใดพักหนึ่งเท่านั้นเพราะถ้าคะแนนกระจาย
โอกาสที่คั่วอำนาจเก่าจะกลับมาครองอำนาจได้อีกก็เป็นไปได้สูง
เพราะอย่าลืมว่ายังมีสวอีก สองร้อยห้าสิบ คนที่พร้อมจะยกมือโหวตโดยไม่แยแสเสียงของประชาชนแม้แต่อย่างใด
หากสถานการณ์และอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนส่วนใหญ่ยังเป็นเช่นนี้ไปจนถึงวันลงคะแนน
ส่วนพักเก้าไกลจะได้คะแนนหลักจากคะแนนบัญชีรายชื่อนั่นคือผลพวงจากยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์
ประคองตัวไปจนจบเลือกตั้ง

ก็ต้องแก้สมการแลนด์สไลด์ให้ได้

ด้วยความตั้งใจแน่วแน่
ที่จะมาคว้าชัยชนะ
จากระยองให้ได้ครับพี่น้องครับ
มีโอกาสชนะในเขตเลือกตั้งสูง
ไม่ใช่คะแนนทิ้งน้ำเปล่าประโยชน์
และพักคือตัวแทนของพลังใหม่สามารถสร้างความแตกต่างจากทุกพักทุกคั่ว
สร้างความเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะต้องเทคะแนนให้
เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมใหม่ในอนาคต
ไม่ใช่วนเวียนอยู่กับเรื่องเอาทักษิณไม่เอาทักษิณเอาประยุทธ์ไม่เอาประยุทธ์
อยู่กับปัญหาเดิมที่กักขังสังคมไทยไว้ตั้งแต่ปีสี่เก้าไม่ให้ไปไหน
ที่สำคัญการเมืองแพ้ชนะอยู่ที่ความเชื่อ
ผู้คนจำนวนมากต้องเชื่อก่อนว่าสิ่งที่พูดและนโยบายนั้นทำได้จริง
เพราะต่อให้คิดแคมเปญดีเลิศขนาดไหนแต่ถ้าคนไม่เชื่อ
ข่าวไทยมรัฐทีวีบรรยายงาน